ตะเพียนในงานจักษานเป็นของเล่นสำหรับเด็กและคนไทยสมัยก่อน
ยังใช้ปลาตะเพียนในการสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
จึงมักมีการสารปลาตะเพียนให้กับเด็กเพื่ออวยพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ซึ่งปลาตะเพียนที่เป็นงานประดิษฐ์จากภูมิปัญญาของคนไทยนี้
จะใช้วิธีการสารที่เริ่มจากการนำเส้นตอกหรือเส้นที่เป็นแผ่นยาวบางจากใบมะพร้าว
นำมาคล้องบ่วงแล้วสานสอดให้ได้เป็นรูปทรงปลา ที่มีทั้งหัว ตัว ครีบ และหางปลา
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน